คนนี้ก็สู้เหมือนกันคุณนุษย์วิลาวันคุณผู้ชมค่ะ
หันมาลองทำโชว์แบบปิดบ้างแบบปิดก็คือมีกลุ่มเฉพาะเนาะ
ต้องเสียสตุ้งสตางค์นะคะเข้าไปดูแต่ว่าแฟนก็เต็มใจนั่นเองค่ะ
แขกรับเชิญบอกเลยล้นเวทีนะคะโดยเฉพาะซุปตาหมอลำมาเพียบเลย
บอกเลยว่าปรากฏการณ์นี้ปังไม่ไหวเลยจ้า
คุณนุษย์วิลาวันค่ะเปิดใจผ่านบันเทิงไทยรัฐนะคะ
บอกเลยนะคะว่าจะเรียกว่าชื่นใจนะคะ
หายเหนื่อยเป็นปลิดทิ้งเลยก็ว่าได้
กับกระแสตอบรับจากแฟนค่ะที่หลั่งไหลกันนะ
มาซื้อตั๋วชมไลฟ์กลุ่มปิดค่ะผู้สาวมักม่วนค่ะ
งานโชว์ที่นุษย์เนี่ยลงทั้งแรงกายแรงใจนะโหทุ่มเทสุด

เรียกว่านี่คอยควบคุมงานโชว์ดีไซน์ทุกอย่างด้วยตัวเองล้วนเลยค่ะ
เสียงตอบรับนี่ถล่มทลายไปเลย
บอกเลยว่าเจ้าตัวหน้าบานสุดเลยค่ะ
เธอบอกว่าก็เห็นแฟนอุดหนุนนะกัน
จนท่วมทนแล้วแบบกำลังใจมันมาเต็มค่ะ
ลุยสร้างสีสันใหม่บนเวทีแน่นอน
ถามว่าทำไมต้องผู้สาวมักม่วนด้วย
นุษย์เนี่ยบอกว่าเพราะว่าเพลงผู้สาวมักมวลเนี่ย
เป็นชื่อเพลงที่ทำให้เธอโด่งดังค่ะ
แล้วก็สะท้อนตัวตนของเธอด้วยนะ
รักความสนุกสนานคลื้นเครงอะไรอย่างนี้
เวทีที่เธอทำก็ขอสร้างความบันเทิงแบบจัดเต็มให้เลยนะ
แฟนได้เห็นเธอทั้งร้องทั้งรำ
แถมยังนี่เป็นเวทีรวมดาวหมอลำ
ทั่วฟ้าเมืองไทยเอ้าไปฟังเสียงผู้สาวมักม่วนหน่อยจ้า
ตัวโน้นมันมันอัดอั้นที่เราไม่ได้ไปงานสักทีใช่ไหมคะ
เราอยากทำอะไรที่มันแบบอันนี้แล้วยิ่งพอมันเป็นคอนเสิร์ตอะค่ะ
นุษย์อยากให้รู้ว่าคอนเสิร์ตที่ไม่ใช่เรายืนร้องเพลงคนเดียวอะ
มันจะออกมาแบบไหน เราสามารถทำงานที่มันขยับ
ขยับความฝันขยับความใหญ่ของงานเราขึ้นมาได้อีกในระดับหนึ่ง
ซึ่งมันก็ happy บ้างพอเราทำออกมาแล้วเอ้ย มัน
มันได้รับคำชมมานั่นก็คือแบบรางวัลของหัวใจเลย
ขอบคุณสำหรับกำลังใจ อี พี ที่หนึ่ง อี พี ที่สองจังไดก็
ฝากพ่อพี่น้องบันเทิงไทยรัฐเป็นกำลังใจให้นุชเข้ามาเบิ่งกันหลายๆเด้อค่ะ
เวลาน้องโชว์น้องจัดเต็มมาก
คุณค่ะแดนทรงแดนเซอร์ขนมาเต็มคุณเห็นภาพเมื่อกี้ไหม
โอ้โหกระแทกเวทีดันปากอยู่นะคะ
แล้วล่าสุดเห็นบอกว่าไม่อยากฟังนี่
ด้วยความสนิทสนมเนี่ยกับเต้ายองแล้วก็ระเบียบวัฒนศิลป์นะคะ
ล่าสุดนี่เขามาโชว์ให้ยังไงรู้ไหมใจแลกใจไปเลย

เดี๋ยวได้เจอกันแน่นอนค่ะผู้สาวมักมวล
ใช่ค่ะเจอกันเต็มเวทีแบบนี้ก็ม่วนกันสนุกสนานแน่นอนคุณผู้ชมค่ะ